ท่านผู้ชมครับดูสถานการณ์ชายแดนไทยหน่อยนะฮะแถวแถวเพื่อนบ้านก็คือเมียนมาคือทางทหารของเมียนมากองทัพเมียนมาเนี่ยกำลังสู้รบกับทางทหารของกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู อยู่เพื่อแย่งชิงพื้นที่ แถวแถวพบพระจังหวัดตากนะครับ ค่ะ
วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะฮะล่าสุดวันนี้เครื่องบินรบของทหารเมียนมาทิ้งระเบิดที่ฐานของฝั่งกะเหรี่ยง มีชาวบ้านเนี่ยเสียชีวิตไปสองศพเจ็บสาหัสอีกสามคนนะครับ

ခလာနေ เขาเขาเขาก็ กู กูที่เราดิ ที่เราเนี่ย
เป็นชาวเมียนมาที่เสียชีวิตจากเหตุสู้รบในพื้นที่นี่นะครับ
มีทหารด้วยนะฮะคาดว่าเป็นทหารฝั่งกะเหลี่ยงนะครับ
เพราะว่าโอ้โหสู้รบกันแบบเจ็ดวันแล้วอะ
ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ถูกยิงจากฝั่งเมียนมาเนี่ย
ต้องหนีข้ามฝั่งมายังชายแดนไทยนะครับในพื้นที่หมู่บ้านมอเกอร์ไทยนะฮะ
แล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะแถวไร่ข้าวโพดตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีชาวเมียนมาเนี่ยเขามานำร่างข้ามแม่น้ำเมยกลับไป
ต่อเนื่องกันเนี่ย เป็นพื้นที่เมียนมาอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านมอเกอร์ไทยเนี่ย
จะเห็นทหารนะคาดว่าเป็นทหารฝั่งของกะเหลี่ยง
ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่นะครับ หรืออาจจะถูกระเบิด
ก็อีกหลายคน เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทหารเมียนมาเนี่ย
เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศระลอกใหม่ ใช้เครื่องบินรบ ลำหนึ่ง ပြောထလေ စောက်ကုန်ပြော
บินสูงแถวชายแดนไทยเมียนมาแล้วทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ลงมาหนึ่งลูก
ที่ฐานทหารกะเหลี่ยงในหมู่บ้านที่บาโบในเขตจังหวัดเมียวดี
แต่มันพลาดเป้ามันไม่ได้ลงฐานทหาร
มันไปตกกลางหมู่บ้านของชาวกะเหลี่ยงฮะ
ค่ะ มีชาวกะเหลี่ยงที่เขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในบ้านพักฝั่งเมียนมานะครับ
ก็ถูกระเบิดถูกกระสุนเนี่ยเสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกสาม
ลำเลียงมาฝั่งไทยนะ คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม
คือเขามาขอเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก อืมค่ะ
ชาวกะเหลี่ยงในหมู่บ้านที่บาโบเก้าสิบสองคนนะฮะต้องอพยพกันกลางดึกมาฝั่งไทย
มีเด็กมีผู้หญิงคนแก่ข้ามแม่น้ำเมยกันมาขอหลบภัยสงคราม
นี่ฮะเห็นไหม โอ้โหเห็นไหม ดูสิ
มาอยู่แถวหมู่บ้านหมื่นรือชัยนะครับในพื้นที่หมู่ห้าตะบนพบพระนะครับ
ที่เราเปิดเป็นศูนย์อบพยพผู้ลีภัยสงครามชั่วคราวให้
ก็ต้องช่วยเหลือกันตามหลักของมนุษยธรรม นี่ทหารไทยก็มาช่วยมาช่วยดูแลนะฮะ ค่ะ
เพราะฝั่งตรงข้ามนี่ระเบิดนี่ตกโอ้โหกระสุนนี่ยิงเข้ามาเยอะเหลือเกิน
จุดทิ้งระเบิดนี่อยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยเมียนมาแค่สี่ร้อยเมตรนะครับ
สะเก็ดระเบิดเนี่ยลอยข้ามมาตกแถวกลางหมู่บ้านรือชัยด้วยนะฮะ
มีบ้านของประชาชนในฝั่งไทยเนี่ยเสียหายไปหลังหนึ่ง
นี่สะเก็ดระเบิดนะครับคือเครื่องบินลบวันนี้ไม่ได้วิน ผ่านมาลุกล้ำมาเข้าน่านฟ้าไทยนะฮะ
แต่สะเก็ดระเบิดนี่มาถึงฮะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สิบสี่กองกำลังนเรศวร
หมู่บ้านวาเล่ใต้วาเล่เหนือฝั่งชายแดนไทยเนี่ยจุดที่ถูกเครื่องบินบินข้ามมาเมื่อวันก่อนเนี่ย
วันนี้ไม่มีการลุกล้ำเขตพื้นที่เข้ามานะครับ แต่ในพื้นที่ของเมียนมามีเครื่องบินเนี่ยบินวนกันตลอดเลย
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี่ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ หลายคนต้องอพยพข้ามมาขออพยพภัยสงครามมาอยู่ฝั่งไทยก่อน นี่เครื่องบินเขาก็บินอยู่ฝั่งนู้นนี่ฮะ ผู้สื่อข่าวของเราที่ อืม
ลงพื้นที่ไปนะครับคุณจิรยุทธ์บุญชู ได้คุยกับผู้อพยพคนหนึ่งเขาเป็นคนเมียนมามอน
นี่ฮะเขาบอกว่าเขาถูกยิงนะนี่เขาบาดเจ็บนะฮะเขาถูกยิงตอนทำไร่ข้าวโพดอยู่นะ
นี่เขาบอก ชาวโบ้งชาวบ้านประชาชนเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องการสู้รบรู้เรื่องสงครามเลย
ถูกยิงกันบาดเจ็บล้มตายหมด นี่ดูดูมือดูแขนเขา
แต่ตอนนี้เขาบอกเขาอยู่ในพื้นที่กันไม่ได้แล้วต้องขอหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่ฝั่งไทย
แล้วยังไม่มีแผนที่ว่าจะทำยังไงต่อกับชีวิตเลย บ้านก็ห่วงทรัพย์สินก็ห่วง
แต่ต้องเอาชีวิตของคนในพื้นที่คนในครอบครัวอพยพกันออกมาก่อน
ส่วนในฝั่งของคนไทยนะฮะชาวบ้านในหมู่บ้านวาเล่ใต้วาเล่เหนือนะฮะ

เขาบอกเขาหวาดภาวะกันมากนะฮะเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงเครื่องบินทั้งคืนทั้งวัน
คุณป้าบุญมีนี่อายุหกสิบนะครับอยู่ที่หมู่สองตะบนวาเล่เนี่ยบอกว่า
หลังจากเครื่องบินวนไปวนมาทั้งคืนทั้งวันเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่ต้องมาอยู่ในหลุมหลบภัยนะฮะที่ใต้ถุนบ้าน
ถ้าอยู่ด้านบนกลัวว่าเดี๋ยวอะไรมาตกใส่เนี่ยยุ่งเลยนะฮะ เข้ามาเลยนี่ไง นี่ไงอันนี้ตุ๊กตานี่ยายนอนนี่ อยู่นี่อะ นอนนี่เลยอะ
ของคนชายแดนตรงนั้น